เดี๋ยวเมื่อกี้ทำอะไรหนูมานี่ออกมานี่ออกมา
พี่บอกว่านี่ให้ให้ให้ให้ดมหอมไหมไม่ใช่พี่
มันทำอะไรนะ เมื่อกี้มันทำอะไร พูดมาเลย มึงหอมใช่ป่ะ
หอมใช่ไหม หอมเหรอ หอแล้ว
นี่ฮะผู้ชายสองคนนี้มาดักอยู่นี่
ต่อยเข้าไปนี่เลือดอาบไปแล้วนะเราเบลอหน้าไว้หน่อยนะฮะ
เพราะว่าพี่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำนะฮะ ใช่เขาบอกเขาแค่จะ
ยื่นยาดมให้ดม ต้องฟังสองฝั่งแต่ฝั่งนี้
บอกไปหอมแก้มน้องเขานี่เตะเข้าไปแล้วคนนี้เข้ามาต่อยอีก
แต่ความจริงเนี่ยคิ้วแตกเลือดอาบไปก่อนแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พัทยานะครับทุกผู้ชมครับที่ชนบุรีนะครับ
วันนี้เราไปคุยกับทางฝั่งเจ้าของคลิปนะครับเขาอ้างว่าอย่างนี้ฮะ
เหตุการณ์ที่พัทยาชนบุรีที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นช่วงเช้ามืดวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ตอนนั้นเขาเรียกแท็กซี่ผ่านทางแอปพลิเคชันนะก็มีตัวเจ้าของคลิปนะครับ
มีแฟนสาวของเขาแล้วก็รุ่นน้องของแฟนที่เป็นผู้หญิงอีกคนนึง
ขึ้นรถมากันสามคน ตลอดทางเนี่ยโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้ก็พูดจาดีนะ ระหว่างทางเขาขอแวะร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อของ คนขับก็จอดแวะให้
ก็มีตัวเจ้าของคลิปนะกับแฟนสาวเนี่ยลงไปซื้อของ
รุ่นน้องของแฟนที่เป็นผู้หญิงบอกไม่เป็นไรหนูไม่ลง

พอซื้อของเสร็จกลับมาขึ้นรถ

พอลงรถเข้าบ้านปุ๊บ
รุ่นน้องปล่อยโฮร้องไห้
ถามว่าเป็นอะไรบอกถูกแท็กซี่ลวนลาม
ตอนที่พี่ลงไปซื้อของกันเนี่ยถูกหอมแก้ม
เจ้าของคลิปบอกยังบอกรุ่นน้องเลยบอก

ทำไมไม่บอกตั้งแต่ตอนอยู่บนรถ
จังหวะนั้นเนี่ยแท็กซี่เขาวนรถกลับมาพอดี
ก็คือตรงนี้ฮะเขาก็เลยไปดักรถ

แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนะฮะมีการทำร้ายร่างกายกันไป
ท่านผู้ชมครับเจ้าของคลิปอ้างว่าตอนแรกที่ขึ้นรถ
เนี่ยได้คุยกันเรื่องมีดด้วยนะฮะแท็กซี่คันนี้ก็หยิบมีดขึ้นมาโชว์อะไรประมาณอย่างเนี้ย
หลังจากนั้นนะครับก็มีการโพสต์คลิปดังกล่าวออกไป
คือชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความเห็นกันพอสมควร
อย่างเช่นบอกอ้างว่าโดนแท็กซี่คนนี้เคยก่อเหตุก็มี
หรือบอกว่าเออไม่น่าจะรีบปล่อยไปเลย
ถ้าเกิดเขาทำจริงเนี่ยก็เรียกตำรวจเลยสิ
ก็ถูกฝั่งแท็กซี่มาแจ้งความในข้อหาทำ
ร้ายร่างกายเหมือนกัน ตำรวจบอกว่านัดทั้งสองฝั่งให้มาคุยมา ค่ะ
ลงจากรถผมก็ให้จ่ายค่าโดยสารไปให้ติ๊บไปอะไรอย่างเงี้ย
เข้ามาในบ้านแล้วครับแล้วน้องก็ร้องไห้ออกมา
บอกว่าเขาหอมแก้มหนูเขาขอไลน์หนูนู่นนี่เขาลวนลามหนูอะไรเงี้ย
ว่าเอาแล้วทำไมเพิ่งมาบอกเนี่ยมันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าแท็กซี่คันนั้นวนรถกลับมาผมก็เลยรีบวิ่งไปหน้าบ้าน
เขาเห็นเขาเห็นผมอยู่หน้าบ้านเขาเลยรถกระจกมา
ผมก็เลยถามว่าเมื่อกี้มึงทำอะไรน้องกู
ผมก็เลยชกเข้าไปในหน้าเขาทีนึงครับ
น้องผู้หญิงอะเขาเขาก็กลัวใช่ไหมเขากลัวผมด้วย
กลัวแท็กซี่ด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยตะโกน เรียกให้น้องอะ

เพราะไม่ยอมรับไงพี่เข้าใจปะน้องมันก็เลยใจแข็งก็เลยเดินออกมา
บอกว่าเมื่อกี้พี่หอมแก้มหนูอะไรอย่างเงี้ยก็ตามคลิปอะครับพี่
แต่ต้องรอฟังทางโชเฟอร์แท็กซี่เขาด้วยนะ
เขาบอกเขาไม่ได้หอมแก้มเขาเอื้อมไปเพื่อจะเอายาดมให้

ไม่รู้มันกลายเป็นหอมแก้มอะไรกันยังไง ค่ะ